หรือว่าตัวร่วมให้กับประชาชนไปใช้บริการนะครับ

ก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้ถึงสองสายครับ

ได้หามรือกับกระทรวงการคลังเตรียมบรรจุการใช้บริการรถไฟฟ้าเข้าไปในบัตรสวัสดิการระบบขนส่งด้วย
แต่ว่าจะมีการเพิ่มวงเงินจากปัจจุบันรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงการคลัง
หลังจากนี้สนขจะต้องไปเร่งให้รถไฟฟ้าทุกสายทางติดตั้งระบบตัวร่วมหรือบัตรแมงมุมให้ได้
เพื่อรองรับกับบัตรสวัสดิการอันนี้นะครับ
ให้เห็นผลทางปฏิบัติในเดือนมีนาคมปีหน้า
เมืองต้นจะสามารถนำไปใช้กับรถไฟฟ้าได้สองสายก่อนก็คือ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงและแอร์พอร์ตลิงค์
นอกจากนี้จะแจกบัตรแมงมุมให้ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฟรี สองแสน ใบด้วยครับ
เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนนั้นเกิดการเดินทางเชื่อมต่อระบบการขนส่งมวลชนผ่านระบบตัวร่วม
โดยผู้ถือบัตรในมุมฟรีไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำห้าสิบบาท
สามารถนำบัตรนี้ไปเติมเงินแล้วก็ไปใช้ได้ทันที
วงเงินที่เติมสูงสุดในบัตรได้ถึงหนึ่งหมื่นบาท
คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณปลายปีนี้
ผู้อำนวยการสนขกล่าวว่าหลังจากแจกบัตรครบจำนวนแล้ว การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมก็จะเปิดขายบัตรแมงมุมตามจุดต่างๆ
เช่นสถานีรถไฟฟ้าป้ายรถเมย์นะครับราคา ห้าสิบ บาท
โดยคิดเฉพาะค่ามัดจำบัตรนะครับไม่คิดค่าธรรมเนียมบัตรเหมือนบัตรอื่น
ทางด้านของนายธิรพันธ์เตชะสิรินุกูลที่ปรึกษารฟมเปิดเผยนะครับว่า
ขณะนี้ปริมาณของผู้โดยสารที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เป็นเส้นทางคลองไผ่เตาปูนเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากว่ามีการทำจุดเชื่อมต่อหนึ่งสถานีเตาปูนบางซื่อเสร็จแล้ว
โดยปริมาณมีผู้โดยสารใช้บริการปัจจุบันนั้นวันธรรมดาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน คนต่อวันนะครับ
ขณะที่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีผู้โดยสารประมาณ สามหมื่น คนต่อวัน
จากจำนวนผู้โดยสารในช่วงแรกที่เปิดให้บริการ สองหมื่น คน
ซึ่งคาดว่าปริมาณของผู้โดยสารสายสีม่วงจะเติบโตตามเป้าที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนต่อวันในกลางปีหน้าคือ